ไหนเล่ามาแซเล่ามาแซ
นี่เขาปกติเนี่ยคุณนายตู่เขาจะเป็นคนที่กลัวลูกพอสมควร
พี่ตูนเป็นคนกลัวลูกมากนะบางทีลูกตอนที่แบบว่านางนางอยู่กับลูกเยอะเยอะ
ลูกก็ขอย้ายมาอยู่คอนโดนันทิดาก็น้ำตาตก
เวลาจะมาเยี่ยมลูกทีนี้น้ำตาตก
น้องโตแล้ว ใช่คือเขา

นะ อ๋อแต่มันสมัยนี้ใช่ไหม

เอ้าจ๊ะเอ๋เจอลูกบนลิฟต์

ยังต้องซื้อรูปตัวเขาตัวเลยนะ

เขาจะยอมให้ลูกสาวเขาไปมีแฟนได้ไง

เป็นคุณเป๊กเสรณีชาญวีรกุล

ถ้าสมมุติพ่อของคุณเป๊กคือใคร
ถูกนะฮะพ่อของคุณเป๊กก็คือ

คนก็เลยไปถามคุณตู่นันทิดา

ให้เกียรติในการตัดสินใจของน้องเพลงมาตลอด

เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา

กับน้องเป๊กเป็นเพื่อนของเพลงมาก่อนหกปีแล้ว

ก็กลับมาอย่างที่ลูกบอกว่ากลับมาเจอกันอีกทีนึง
มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนนิยายเลยเนอะ

เป็นเพื่อนไม่ได้จีบกัน

ใช่นี่แม่ แม่พี่ตู่ยังอยู่แบบว่า ยังอยู่แบบนั้นเลยพี่เอ๋เขาบอกส่วนคุณเอ๋เนี่ยเหมือนเหมือนกับว่ายากทุกเรื่องค่ะจะพูด นี่แม่คุณนี่แม่ แม่พี่ตู่
ไงดีก็อันนี้เราเข้าใจนะคะแต่ยังไม่ไม่เห็นพูด
อะไรมาก อย่างที่บอกว่าพ่อแม่ทุกคนเขาก็ห่วงลูกนั่นแหละ ห่วงลูกหมด แต่ว่าคนนี้ยากนะ ยากกับทุกคน
ก็ต้องผ่านด่านคุณพ่อไปให้ได้ก่อน
เนื่องจากคุณพ่อเนี่ยเขาห่วงลูกเขาหนักมาก
แล้วก็เคยพูดตั้งแต่น้องเพลงยังเด็กว่า

พ่อล่ะ นันทิดาบางทีพูดน้อยๆแต่
ต่อยหนักเหมือนกันนะฮะ
คุณเวียเป็นยังไงรถเมย์ คุณเวียนี่ช่วงนี้ อ่านข่าวพี่เวียทุกวันเลยอะคือมา มาทีไร พี่เวียอ่านอยู่ตลอดเนี่ยคุณผู้ชม เขาเปิดตัวหนักมาก เหรอจริงเหรอ เมื่อวานด้วยเหรอ คล้ายๆอิจฉาหรือเปล่า
ก็ดีแล้วดีใจกับพี่เวียกับน้องเบลล่าด้วยนะคะ

หน้าเขาเปี่ยมสุขมากเลยนะพี่เวียนะ
เขาบอกล่าสุดเห็นมีโอกาสไปเจอเบลล่า

เพราะว่าเราไปทำงานด้วยกันครับ
แล้วก็ถ่ายรูปแต่รูปในวันที่เจอเนี่ยไม่ค่อยสวยเลยต้องไป
ต้องไลน์มาบอกก่อนครับว่า จะให้ พิมพ์ว่ายังไงอะ พี่เวียเขา บอกอย่าง ไงพี่ เวียบอก อืม ตอนนี้เหมือนเปิดมากขึ้นหลายคนก็เลยอยากได้ยินคำว่าเป็นแฟนให้มันให้ชื่นใจหน่อยนี่ ดูสิ ดูแสงเงา ดูแสง เงา นางแบบเขาได้จริงๆ

อายุขนาดนี้แล้วก็มองไปเรื่องอนาคตมากกว่า

เราก็คงจะมีครอบครัวไปเลยดีกว่าครับ

เราสนิทกันโดยไม่ใช้สถานะ

ความรู้สึกมันชัดเจนอยู่แล้ว

สนับสนุนในสิ่งดีในอาชีพของเรา

ครึ่งปีหลังจะมีทริปไปพักผ่อนด้วยกันไหม

ช่วงปลายปีเป็นช่วงที่เขาคงให้ผมไปเที่ยวบ้างแล้ว

จริงเขาก็เคยคุยว่าอยากจะไปพักผ่อน
เขาอาจจะมีเพื่อนมีกลุ่มที่นัดกันไว้แล้ว

นี่ดูนิโคนิโคนิโคกับสอนรามนะฮะ
คุณสอนรามเขาโพสต์ที่บอกว่าประกาศเลิกไป

ปรากฏว่าในในอินสตาแกรมเนี่ย
นิโคเขาก็ได้โพสต์เป็นคำสั้น ๆ เหมือนกับเป็นเป็นเป็นคำที่บอกว่า
ชีวิตก็เหมือนกับการขี่จักรยานทรงตัวเข้าวัดแล้วต้องเคลื่อนไปข้างหน้า

เออเป็นเอ๊ะมีอะไรมากกว่าการที่จากกันด้วยดีใช่ไหม
แล้วก็มีผู้ใช้ไอจีไลน์หนึ่งเข้ามาโพสต์ข้อความในไอจีของนิโคนะฮะ
ว่าพี่กี้บอกเลิกพี่หนุ่มวันที่สิบมีนาทะเลาะกันเรื่องครอบครัว

ไม่คืนดีพี่หนุ่มเฮิร์ตตัดผมสั้นเพ้อลงไอจี

พอมีข่าวพิกกี้ก็เริ่มโพสต์อะไรแปลก

รุปแล้วคือเงินสอนรามมีแฟนใหม่แล้วเหรอ?
มีเขาบอกไม่คนนี้คือเข้าข้างสอนราม
อย่างนี้อย่างนี้ ว่าเข้าข้างสอนราม เดี๋ยวสอนรามออกงานวันนี้นี่
คือวันนี้เนี่ยพี่สอนรามไปออกงานนะคะแล้วก็ไปเจอมาเนี่ย
คุณสอนรามก็บอกว่าจริงเรื่องที่เกิดขึ้นก็ตามที่แจ้งไปแล้วในไอจี
ว่าด้วยความที่เราสองคนก็ไม่อยากให้มีข่าว
รวมถึงอยากใช้เวลาในการรักษาความรู้สึกของแต่ละคนด้วย
เลยอยากอยู่เงียบเราสองคนก็เหมือนคนปกติทั่วไป

ขออนุญาตไม่ชี้แจงว่าเป็นเรื่องอะไร
เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคน
สำหรับแฟนคลับที่เชียร์อยากให้กลับมาคืนดีกัน
ผมก็ต้องถือโอกาสตรงนี้ขอขอบคุณ
กำลังใจที่ส่งมาทำให้เราสองคน

ตอนที่ตกลงกันมีทะเลาะกันไหมนักข่าวก็ถามนะคะ
สอนรามบอกว่าในระยะเวลาของการคบกัน
คือผมคงให้คำจำกัดความง่ายแล้วนะครับ
ว่ามันก็เหมือนคนปกติทั่วไปธรรมดานะครับ

มันต้องมีธรรมดาอย่างคนทั่วไปอยู่แล้ว

ก็เหมือนปกติทั่วไปครับ จบ
เหรออ้าว เอามีอีก
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณนิโคเข้าโรงพยาบาล
หลายคนก็ตีความว่าป่วยเพราะเศร้ากับเรื่องนี้
คุณสอนรามบอกว่า ไม่น่าจะใช่นะ
มีข่าวนี้ด้วยเหรอครับ เออนั่นแหละ เลิกไปนานแล้ว เลิกไปนาน
เอาเป็นว่าผมขอชี้แจงเท่าที่พูดกันแล้วกัน

อาจจะต้องขออนุญาตว่าผมไม่สามารถตอบแทนได้จริง
ความสัมพันธ์ที่แยกกันไปนั้น
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาแยกกันไปเลย

หลังจากนั้นก็ค่อยเริ่มห่างกัน
ส่วนตอนที่ผมโพสต์ไอจีชี้แจง
ก็ไม่ได้บอกกี้ก่อนล่วงหน้า
เพราะสิ่งที่เขียนลงไปมันเป็นสิ่งที่ผมควรจะต้องชี้แจง

อยากจะใช้พื้นที่ส่วนตัวที่ไม่กระทบกระเทือนบุคคลที่สาม
หลังจากนิโคเข้าโรงพยาบาลมีการพูดคุยกันไหม

คุณสอนรามบอกว่าผมว่าการแยกกันมันไม่ใช่การแยกกัน
แล้วบอกว่าแยกกันทันทีแล้วสามารถแยกกันได้เลย
คนเรารู้จักกันหรือว่ามีความรู้สึกดีซึ่งกันและกัน
มันคงต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะเริ่มห่างกัน

ยังไม่จบอะยาวมากเลยอะ

อะเหตุผลที่ตัดสินใจโพสต์ชี้แจงในไอจี

คุณสอนรามก็เลยบอกว่ามันก็มีหลายอย่างนะครับ
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนั้น
มันค่อนข้างสร้างความเข้าใจผิด

พี่สอนรามบอกอย่างนั้น หลายคนจับตามองเรื่องการ ไม่ได้ตอบเนี่ยเนี่ยมีคนถามต่อ ไม่ตอบ
ว่าหลายคนจับตามองเรื่องการคบ
น้ำฝนทวีพร คือใครน้ำฝนทวีพรเป็นดาราเหรอเธอ อย่างแองจี้ไม่อยู่สักคนเป็นนางงามอ๋อ นางงามฮะ คนนี้เหรอ อะคุณสอนรามบอกว่าเออผม

นะครับว่าในเวลาที่คบกับกี้ผมไม่ได้คบใครซ้อนหรือมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วนน้องน้ำฝน นั้นผมก็ยอมรับนะครับว่ามีโอกาสได้คุยกันได้รู้จักกัน ไอจี

เพราะปัจจุบันก็ไม่ได้ติดต่อและห่างกันแล้ว
ไม่ใช่ช่วงที่คบกับกี้แน่นอนคุณหลังจากนี้หรือเปล่า

ไม่ทราบที่มาที่ไปยอมรับว่าเป็นข้อความจริงครับ
ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาว่า
ยาวมากยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมลองตามหาอ่านข่าวได้เพราะวันนี้ ไปดูในบันเทิงไทยรัฐเอาด้วยกัน
ยาวมากยาวมาก เขาเลิกกันแล้วให้มันจบไป
เฮ้ยมีนาเลิกแล้ว รายการอ่านไปก่อนหรือเปล่า
ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ไม่ตรงแล้ว

ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งพี่หนุ่มแล้วก็พี่กี้แล้วกันค่ะ

ไอ้แพทย์กับเบนเลสซิ่ง